วันนี้ก็จะมีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

บ่ายสองโมงจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใครอยากเข้าไปเป็นสักขีพยาน
ในการรับชมการออกรางวัลก็ไปกันได้นะครับ
แต่ว่าก็มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของตัวเลข
งูเลื้อยเข้าบ้านบางคนก็บอกเป็นโชคดี

แต่กว่าที่เราจะรู้สึกว่าโชคดี
คือความตกใจก่อนที่เราไปเจองูตัวนี้

เจองูเหลือมยาวกว่า ห้า เมตรนะคุณ
เลื้อยเข้ามาเขมือบแม่ไก่ขณะฟักไข่

เจ้าของบ้านเชื่อว่างูน่าจะมาให้โชคลาภกับเธอนะครับ

กำลังยื้อยุดฉุดกระชากกับเจ้างูตัวนี้แล้ว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งจากนางระดาวันคำเพ็งหรือว่าครูเล็ก
ขอความช่วยเหลือให้มาจับงูที่บุกเข้ามาอยู่ภายในบ้านเลขที่เจ็ด

เจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงพบงูเหลือมตัวใหญ่
ขดอยู่บริเวณตะก้าพลาสติกนะครับ

เนี่ยนะตะก้าพลาสติกใช้ทำเป็นรังให้กับแม่ไก่ไว้กกไข่
โอ้โหนี่ขนาดอยู่สูงบนกำแพงนะ
ใช่ฮะ เลื้อยขึ้นไปแหมมันเลื้อยเข้าไปได้อยู่แล้วถ้ามีเหยื่อนะครับ งูเขายังเลื้อยไป เมื่อกี้บอก

โอ้โหยังรู้อยากรู้อีกนะฮะมีหกฟอง
แล้วก็แม่ไก่ถูกงูเหลือมรัดจนตายคารังไปแล้ว
แล้วก็เขมือบกินไปแล้วแม่ไก่หายไปหนึ่งตัว
ก็ตีเป็นศูนย์หรือเปล่าไม่รู้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำอุปกรณ์เข้าไปคล้องจับงูเหลือมดังกล่าว
ใช้เวลา สิบห้า นาทีแล้วก็นำเจ้างูเหลือมใส่กระสอบปุ๋ย
แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ความยาวประมาณ ห้า เมตร น้ำหนักประมาณ สามสิบ กิโลนะ
ครูเล็กเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา

มันเห่าเสียงดังผิดปกติเหมือนมันเจออะไรนะฮะ
เมื่อเดินออกมาดูครูเล็กก็ตกใจเลย
กำลังพบงูเหลือมรัดตัวแม่ไก่อยู่
เธอก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งไปเรียกน้องชาย

แล้วก็โทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยให้มาจับงูนะครับ